ของหวานต่อเลยแล้วกันเอาใจสายหวานกันหน่อยนะคะ

ดิฉันจะพาคุณไปทานขนมปัง ขนมปัง
ไส้ทะลักกับร้านที่มีชื่อว่าขนมปังกลมนมโต
ต้องไปแล้วต้องไป ต้องไปสิ
เขาบอกว่าร้านนี้ขายดีสวนกระแสโควิดสิบเก้าเลยนะ
ไส้ทะลักอัดแน่นมาแบบนี้นี่ค่ะขนมปังปิ้งของร้าน
ปังกลมนมโตตั้งอยู่ริมถนนราชอุทิศหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าถนนบายพาสเขตเทศบาลเมืองสตูลนะจ๊ะ
คุณดูไส้เขาเนี่ย ทะลักแล้วไส้เขาเยอะมาก ทะลัก
เขามีไส้ให้เลือกมากกว่าสามสิบไส้
ไม่ว่าจะเป็นไส้แบบเบสิกธรรมดาธรรมดา
อย่างไส้เนยนมสดอย่างนี้เด็กเขาชอบ
สังขยาก็มีสังขยาชาไทยสังขยาใบเตยรสสตอเบอรี่ช็อกโกแลต
ไปจนถึงไส้หนักจัดพิเศษอย่าง
เนยนมสดโอริโอ
เนยน้ำผึ้งข้าวโพดนมสดวิปครีมหมูหยองฝอยทอง
เยอะมากชอบแบบไหนจัดไปเลือกเลยจัดไปอย่าให้เสียนะคะ

คุณพึ่งเล่าว่าการทำขนมปังไส้ทะลักนี้
เกิดจากการที่ตัวเองเป็นคนชื่นชอบการทานขนมปังมาก
แต่ว่าบางเจ้าใส่ไส้ให้น้อยค่ะคุณน้อยเกินไป
ก็เลยอุ๊ยเสียใจอยากกินขนมปังที่ไส้มันเยอะ
ก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้านขนมปังปิ้งขายเองซะเลย
จัดแบบทะลักเลยไส้นี่แน่นเลยให้กับลูกค้า
แบ่งเป็นสามราคาด้วยกันนะคะก็คือเมนูแบบไส้ธรรมดา
อย่างเช่นพวกเนยนมสดสังขยาชาไทยสังขยาใบเตยอะไรต่าง
แบบไส้เบสิกเหล่านี้ราคาชิ้นละสิบห้าบาท
ไม่แพงเนอะแล้วเป็นขนมปังก้อนเนี่ยนะอิ่มเลยนะ
ส่วนเมนูพิเศษนะคะไส้พิเศษอย่างเช่นพวกแบบจัดแน่นจัดเต็ม
แต่ถ้าอยากแบบว่าแต่งหน้าไส้อย่างเช่นใส่โอ้โหใส่มัสเมโล
ใส่อะไรต่างเยอะแยะมากมายอย่างนี้ค่ะ
ราคาก็จะท็อปขึ้นมาอัพขึ้นมาอยู่ที่ยี่สิบห้า
บาทเพราะว่าเราตกแต่งหน้าให้สวยงามได้เรียกได้ว่าเป็นขนมปังที่ปังสมชื่อ
เพราะบอกเลยว่าเขาเปิดร้านสองวัน วันแรกขายดิบขายดีอะ
ขายไปได้ถึงสองพันแปดร้อยชิ้นเยอะมากขายดีมาก
ถูกอกถูกใจคือเด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีนึกออกไหม
มันเป็นเมนูที่แบบทานได้ทุกเพศทุกวัยอะค่ะ
แล้วนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีเมนูนม

ก็คือเมนูพวกน้ำปั่นหรือว่าเครื่องดื่มที่สีสันสวยงามสดใสแบบนี้นะคะ

เอาเป็นว่าใครที่อยากจะลิ้มลองความอร่อยอิ่มแบบจุกก็ไปกันได้ที่หน้าร้านเลยนะคะ
เพราะว่าไส้แน่นหรือจะสั่งแบบ เดลิเวอรี่ ทางร้านเขาก็มีบริการส่งให้
ย้ำพิกัดอีกครั้งร้านขนมปังกลมนมโตริมถนนราชอุทิศจังหวัดสตูลนะจ๊ะ

แล้วก็มีนมด้วยนมขายด้วย